คุณเห็นไหมอันนี้เป็นรอยดอกยางรถนะ
น้องโดนรถกระบะทับ

แล้วดูสิเป็นรอยดอกยางขนาดนี้เลยค่ะ

ในเฟซบุ๊กของมูลนิธิแสงธรรมสาธารณกุศลเชียงราย
เขาโพสต์ภาพน้องสมชายค่ะ
หมื่ออแลอายุห้าขวบ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนแม่ยาววิทยาคมที่เชียงราย
น้องเป็นรอยแบบนี้แล้วปวดไหล่ซ้ายด้วยค่ะ
เอาตัวส่งโรงพยาบาลโอเวอร์บรุ๊คแล้วนะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุหน่อยจะคุยกับผอ.
เพราะว่าแชร์กันในโลกโซเชียลนะกลัว
คือน้องอาจจะดูเหมือนไม่เจ็บตอนนำตัวส่งโรงพยาบาล ใช่

กระบะน่ะมันก็ไม่ได้เบาไงคะ

ซึ่งตอนที่เราไปคุยกับพอ
พอไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ก็เลยไปดูที่สนาม

เกิดเหตุแล้วคนขับกระบะเนี่ยนะ
เขาแอบมารับเด็กในโรงเรียน

แล้วโรงเรียนเขาไม่อนุญาตให้กระบะ
หรือว่ารถอื่นเข้ามาในโรงเรียนนะ
ทีนี้ตัวน้องสมชายคนเจ็บเนี่ยเขาก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์มามากับพ่อแม่จะมารับพี่
ที่เรียนอยู่ปสองแต่น้องไปเล่นท้ายกระบะไงคนขับรถกระบะเองไม่ทัน
เห็นค่ะก็เลยถอยรถมาแล้วก็มา
น้องก็ตกไงคุณน้องตกแล้วก็รถกระบะเนี่ยทับเลย

แต่ทับเป็นรอยดอกยางขนาดนี้เท่ากับทับร่างนะ

โรงเรียนเองบอกว่าบุคลากรมีน้อย

แล้วก็ห้ามคนข้างนอกเข้ามาในโรงเรียน

ก็ต้องรายงานต้นสังกัดหามาตรการป้องกันต่อไปนะคะ

อยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ

คุณผู้ชมอันนี้รอยมันไม่ใช่เหมือนเป็นรอยเปื้อนล้อนะ

แต่เป็นรอยที่เหมือนเหยียบไปแล้วช้ำ

ใช่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งคนขับกระบะเอง
ต้องไปเจรจาชดใช้ค่าเสียหายที่สพแม่ยาวนะคะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาเรื่องขับรถโดยประมาท

ฝากดูแลอาการของน้องอย่างใกล้ชิดเลย
ใช่ต้องเช็คให้ละเอียดมากนะคะ